มาดูความเดือดร้อนของแม่ค้าขายไก่ย่าง

ถึงขั้นต้องมาร้องสื่อบอกว่าขอช่วยหน่อย
ถามว่าทำไมเล่าย้อนกลับไปแบบนี้
คือเวลาขายไก่ย่างควันมันก็ฟุ้งกระจาย

แต่ปรากฏว่าร้านของเขาเนี่ยตั้งอยู่ติดกับ
ร้านพ่อค้าขายลาบขายก้อยขายส้มตำ
แล้วปรากฏว่าพ่อค้าขายลาบค่ะเขาไม่พอใจก่อนหน้านี้
เพราะควันไก่ย่างมันลอยฟุ้งไปหมด
ก่อนหน้านี้รัวปืนมาเลยค่ะสี่นัดแต่ว่าเคราะห์ดีมาก

แม่ค้าขายไก่ย่างก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่ในชั้นพนักงานสอบสวนพ่อค้าขายลาบขายก้อย
ถูกปล่อยตัวมาได้รับการประกันตัว
ทีนี้เนี่ยก็เลิกขายไปเลิกขายลาบขายก้อย
แต่ยังมาเดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่หน้าร้านขายไก่ย่าง
แม่ค้าขายไก่ย่างก็เลยบอกว่าก็กลัวสิ
กลัวว่าเดี๋ยวจะมาประเคนปืนให้อีกหรือเปล่า

ไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบ
ส่วนเขาเองก็กลัวเหมือนกันกลัวลูกปืน
นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้
แม่ค้าขายไก่ย่างก็คือนางสาวติ๋วเย็นตีรำอายุห้าสิบสองปี
เขาขายไก่ย่างอยู่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายสองหนึ่งเก้าบุรีรำสตึก
ในพื้นที่ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ

กลุ่มพ่อค้าขายแม่ค้าบริเวณนี้
เขารู้สึกไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วนะ

หลังจากที่คนก่อเหตุชื่อว่านายฤทธิ์ไม่ทราบนามสกุลอายุสี่สิบห้าปี
เป็นพ่อค้าขายลาบขายก้อยขายส้มตำ
อยู่ใกล้กันมาเดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ที่บริเวณนั้นน่ะ
ทีนี้เล่าย้อนกลับไปสืบเนื่องตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ตัวนายฤทธิ์ถูกตำรวจจับกลุ่มดำเนินคดี
หลังจากที่ก่อเหตุใช้ปืนกรัดยิงใส่ร้านไก่ย่างใส่ร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ส่วนเนี่ยคุณผู้ชมนายฤทธิ์นะครั้งนั้นกลาดยิงไปสี่นัด
แต่ว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร
แม่ค้าขายไก่ย่างเล่าต่อบอกว่า
จริงเธอเป็นเพียงลูกจ้างอยู่ร้านขายไก่ย่าง
ซึ่งร้านเองเนี่ยก็สร้างลักษณะคือเป็นเพลิงติดติดติดติดติดกัน
หลายคนก็มาเช่าไอ้เพลิงนี้ขายของรวมถึงหนึ่งในนั้นก็คือนายฤทธิ์
นายฤทธิ์ก่อนหน้านี้นะเป็นพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้
แล้วก็เปลี่ยนอาชีพมาขายลาบขายก้อยขายส้มตำ
ในวันเกิดเหตุตนเองเนี่ยโอ้ยขายไก่ย่างเนี่ยขายดิบขายดีเลยค่ะ
ก็ย่างเข้าไปย่างเข้าไปสิ่งที่ตามมาคือควันไฟ
ควันมันก็ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณนายฤทธิ์เดินออกมาเลยค่ะ
หน้าร้านประกาศศักดาเดี๋ยวก็รู้ใครจะอยู่ใครจะไป
แล้วจะรู้ว่านรกมีจริงเท่านั้นแหละค่ะ
พอสิ้นเสียงพูดปุ๊บนายฤทธิ์ควักปืนออกมาเลย
กราดยิงใส่ร้านขายไก่ย่าง
กราดยิงใส่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ติดกันรวมแล้วนับได้สี่นัด
ก็เลยทำให้เธอตอนนี้นะตอนนั้นที่เกิดเรื่องนะวิ่งหนี
เอาตัวรอดเดี๋ยวฟังเสียงเธอหน่อยนะคะ
ให้ฉันพูดเรื่องที่เรื่องอะไรให้ฉันก็คุยให้ พอเขาได้มาขายนานๆไปเขาก็เริ่มเปลี่ยนนิสัยอะไรประมาณนี้

เขามาขายอะไร ตอนแรกขายน้ำเต้าหู้

ขายลูกชิ้นทอด แล้วแล้ว

แล้วก็มาขายกับข้าวขายส้มตำ
อืมแล้วยังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงเพราะว่าเราก็ไม่ได้ค่อยสนทนากันอืม

เขาเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่คุยกับเขาอย่างนี้

อืมแล้วรู้ประเด็นที่เขามายิงไหม
ก็ไม่รู้เขาไม่เคยคุยกับเราไง
เขามีแต่พูดว่าเดี๋ยวมึงก็รู้
นี่ไง

มาก็ลักษณะคือเหมือนข่มขู่ไง
นรกมีจริงเดี๋ยวก็รู้นรกมันมีจริง

เออ อาชีพก็ไม่มี

ค่ะแต่จริงแล้วขายอาหารอยู่ข้างกันน่าจะเอื้อกันนะ
อาหารอีสานเหมือนกันนะ เออ มีควันนะ ค่ะไก่ย่างก็รู้อยู่แล้วอะ เออ ค่ะ